นิติบุคคลหมู่บ้านเอื้ออาทรเขาบอกว่าป้าครับไม่ไหวแล้วนะครับ
ตึกสิบสามเนี่ยครับป้าเลี้ยงหมาป้าเลี้ยงแมวไม่ว่ากัน
ป้ารักสัตว์ผมโอเค แต่ป้าจะไม่ดูแลไม่ได้ไง แล้วยังไง
จะปล่อยประละเลยจนมันสร้างปัญหาสร้างมลภาวะทางเสียงทางกลิ่นกับคนอื่นไม่ได้
บ่ายเมื่อวานนี้ค่ะเราได้รับเรื่องร้องจากนิติส่วนบุคคลหมู่บ้านเอื้ออาทรเขาแตงอ่อนที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
บอกมีลูกบ้านร้องเรียนเกี่ยวกับคุณป้าตึกสิบสามมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเพียบเลย
แต่ไม่ดูแลเอาใจใส่สร้างมลพิษทั้งกลิ่นทั้งเสียงทั้งขอร้องก่อแล้วบังคับก่อแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย
สุดท้ายถึงขั้นต้องถอดมิเตอร์น้ำออกอะบังคับกันขนาดนั้นแล้วอะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป
ติดต่อจ่ายค่าน้ำก็เอาเหรียญใส่ถุงมาจ่ายแต่ว่าไม่ได้วางถุงนะคะ ครับ
แกทำแบบนี้แกปลาเข้ามาค่ะนี่ แกแกปลาเหรียญเข้ามาแล้วแกบอกว่านี่ปลา
ป้าบเข้าไปแล้วบอกให้สัมภเวสีมาเก็บเอานะ นิติบอกเอ้า แล้วยังไงอะ
วันนี้ค่ะเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ซะหน่อย ไปดูภาพกล้องวงจรปิดที่เป็นวีรกรรมของคุณป้าตึกสิบสามท่านนี้นะคะ
วงจรปิดสิบห้าพฤษภาคมป้าคนนี้แกเดินถือไม้ออกจากห้อง
ไปที่ห้องของนิติบุคคลไปโวยวายที่นิติไปด่าแกด้วยถ้อยคำหยาบคายอะค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะผลักประตูเข้าไปก่อนจะตะโกนเรียกผู้หญิงคนนึงให้ออกมาคุยกัน

มึงโรคจิตเหรอมึงวิปริตอะไร ใครโรคจิตคะ มึงนั่นแหละมึงมาจับน้ำกูทำไม เอากรรมการสั่งหนูก็ต้องทำ แล้วเรื่องอะไร เอากรรมการสั่งหนูก็ต้อง เรื่องอะไรพูดมา ก็พี่กบเลี้ยงหมา ก็ใช่แล้วห้องอื่นเลี้ยงไหม เอาไม่เอาค่ะไม่เกี่ยวกับห้องอื่น ไม่ไม่ต้องเกี่ยวกันในเมื่อห้องกูเลี้ยงไม่ได้ห้องอื่นก็ต้องเลี้ยงไม่ได้ เข้าใจไหมพี่อุ๋ย

ป้าท่านนี้จูงหมาออกจากตึกไปปล่อยด้านนอก
แล้วแกก็ไปยืนดักรอนิติบุคคลที่คุยกันในคลิปเมื่อกี้นี้เนี่ยอยู่ที่จอดรถ

ไปจิกหัวกระชากผมมาเลยจนสุดท้ายพนักงานต้องกรูนเข้าไปช่วยกันห้ามอะ
นี่นี่แกเดินปรีมาเลยนี่นี่จิกแล้วนั่นลากเลยนะเห็นไหม

แกก็ยังตามไปโวยวายเรื่องเอกสารร้องเรียนวางของเกะกะหน้าห้อง
ติดไว้ที่ประตูห้องห้องคนอื่นก็มีเหมือนกันทำไมว่าแต่ห้องแก
อืม เราก็ได้คุยกับคุณป้าท่านนี้นะคะ
เธอบอกเธออยู่ที่นี่มาสิบห้าปีแล้วนะ

มันไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
มันมามีก็ตอนที่มีประเด็นกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนึง
เดือนมกราคมต้นปีนี่แหละครับรอปภคนนี้มาชี้หน้า
แล้วด่าป้าหยาบหยาบคล้ายแล้วไม่ขอโทษอะ ป้าก็ไม่ยอมมาสิ อืม
พอป้าไปขอดูกล้องวงจรปิดนิติก็บอกว่าต้องไปเอาใบแจ้งความมา
ถึงจะขอดูได้พอเอาใบแจ้งความมาเสร็จ
ประธานหมู่บ้านก็มาพูดบอกทำแบบนี้ได้ไง
หมากับแมวเนี่ยเดี๋ยวจะจัดการให้หมดเลยนะ แล้วป้าก็ถูกนิติกลั่นแกล้งจับผิดทุกเรื่องมาตลอดเลยอะ
ก่อนที่ป้าจะไปโวยวายที่นิติเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมที่ไปว่าบอกว่ามาตัดน้ำป้าทำไมน่ะ
คือป้าเนี่ยถูกนิติส่งเอกสารเตือนถึงปัญหาที่ส่งผลกระทบกับลูกบ้านคนอื่น
ป้าก็เลยโมโห ถามว่าป้าโมโหเรื่องอะไร อืม
มันไม่ใช่ป้าคนเดียวซะหน่อยนี่ที่ทำผิดอะลูกบ้านคนอื่นก็ทำผิด
เลี้ยงหมาก็เลี้ยงเหมือนกันจูงหมามาเดินกลางคืนก็จูงเหมือนกันอะ
แล้วทำไมคนอื่นไม่โดนป้าโดนคนเดียวอะ ป้านี่โดนทุกอย่างเลย
หมาก่อโดนกวาดขยะหน้าห้องไปประตูหน้าอาคารก่อโดน
เปิดประตูค้างสัญญาณเตือนส่งเสียงดังรบกวนลูกบ้านก่อโดน
กฎแล้วเนี่ยถ้าเห็นก็จะปรับสามร้อยบาทต่อครั้ง
ให้อาหารหมานอกห้องตัวเองก็โดนอีก คือคุณป้าเนี่ยถูกนิติออกหนังสือเตือนทั้งหมด
ห้า ครั้ง ตั้งแต่ ห้า ตุลาคม หกห้า ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกห้า
ยี่สิบเอ็ด มีนาหกหก แปด พฤษภาหกหก แล้วก็ เก้า พฤษภาหกหก
ถูกเตือนไปหลายครั้งจนถูกตัดน้ำล่าสุดเมื่อคืนป้าถูกตัดน้ำ
ต้องเอาถังร้อยลิตรมาใส่น้ำหน้าห้องตัวเองน้ำรั่วไหลนองเต็มพื้น

มันเหมือนว่ามันไม่ใช่อะโอเคสี่ห้าหกเจ็ดสี่วัน
แค่วันที่แปดมีหนังสือมาแล้วแล้ววันที่ยี่สิบสี่
หนังสือมาอีกเจ็ดวันจะมาตัดเนอะแล้วก่อนหน้าที่จะให้ดิฉันทำนู่นนี่นั่น
ก็ไม่มีเป็นหนังสือละลายลักษณอักษรตั้งแต่ตุลา
ตุลานี้ดิฉันต้องต้องขอบอกนะฉันไม่แน่ใจว่ามีหนังสือมาเปล่า
หรือฉันอาจจะลืมนะแต่ก่อนตุลาไม่ได้มีปัญหากันกับเขา
อะเพราะว่าหนังสือเตือนเนี่ยมันเริ่มมา ห้า ตุลาคม นะคะ ครับ
คุณป้าแกก็พาทีมข่าวไปดูในห้องที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
เท่าที่ทีมข่าวสำรวจเนี่ยก็บอกว่ามันก็มีกลิ่นของสัตว์เลี้ยงแหละ
เพราะแกเลี้ยงสิบเก้าตัวค่ะหมาแมวรวมกันอะ
สิบเก้าตัวในห้องเดียวกันหมาแก่สี่ตัวแมวสิบห้าตัว
แต่ทุกตัวเป็นมิตรหมดนะคะไม่ได้มีนิสัยดุร้ายอะไร
แต่ก็แน่นอนมันอยู่กันเยอะขนาดนี้มันก็ต้องมีกลิ่นของสัตว์บ้างแหละ

เรื่องที่คุณป้าบอกทะเลาะกับรอปภแล้วถูกกลั่นแกล้งเนี่ย

ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือการเลี้ยงสัตว์ของคุณป้าแหละ
ก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันแบบปรณีประนอมมาแล้วนะ

แกก็รับปากแต่ว่ามันไม่เกิดการแก้ไข
เลยต้องทำหนังสือเตือนหลายรอบ
แต่ละรอบก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเอ่ย

ถ้าป้ามองว่าอ้าวไม่อรุมอร่วยให้ป้าเลย
นิติก็คงไม่ปล่อยให้คุณป้าเลี้ยงหมาแมวเยอะ

ถ้าบอกว่าทำไมนิติไม่อรุมอร่วยให้ป้าน่ะ
ส่วนสิ่งที่ เธอถูกคุณป้ามาด่าทอข่มขู่ทำร้ายร่างกาย
เธอบอกเธอจะเอาเรื่องดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
เรารับเอกสารคำร้องจากลูกบ้านนะคะ
ลูกบ้านมาเขียนคำร้องให้เราเราเป็นนิติอะค่ะหน้าที่ของเรา
ค่าส่วนกลางที่เขาจ่ายมาเราต้องเราต้องทำงานนะคะ

คุณป้าก็ไม่คิดที่จะแก้ไขแต่เลือกที่จะมาด่าทอซะมากกว่าด้วยซ้ำ
ก็เดี๋ยวเห็นบอกว่าจะมีการประชุมกับประธานหมู่บ้านออกกฎระเบียบในเรื่องการจัดการปัญหาสัตว์เลี้ยง
อย่างที่บอกว่าไม่ได้เลี้ยงอยู่ห้องเดียวก็เลี้ยงหลายห้องอะนะคะ
ก็ต้องหาแนวทางร่วมกัน